ก็ลุ้นอยู่ที่หน้าจอทีวีที่บ้าน
หรือว่าที่ไหนก็ตามที่มีทีวีให้ดู
สำหรับแมทการแข่งขันทีมชาติไทย
เจอกับทีมชาติออสเตรเลียนะคะ

ผลัดกันนำผลัดกันตามสุดท้ายก็เสมอกันไป

เพราะว่ามีหนุ่มรับเหมาก่อสร้างคนหนึ่ง

ทำให้หัวใจวายแล้วก็เสียชีวิตค่ะ

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตแพร่กษาใหม่
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ

โดยที่เกิดเหตุเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น

สภาพศพก็นุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียว
ตรวจสอบแล้วไม่พบบาดแผลการถูกทำร้ายค่ะ

ซึ่งเป็นหลานสาวของผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟัง

หลังจากที่เลิกงานแล้วก็กลับบ้านตามปกติ

เปิดทีวีแล้วก็ดูการแข่งขันฟุตบอลโลก

ทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติออสเตรเลีย

ส่วนคุณป้าเนี่ยนั่งเล่นอยู่ชั้นล่าง
ระหว่างที่เชียร์บอลไปด้วยกัน ลุงก็ยังมีอาการปกติดี จนครึ่งหลังเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม จังหวะที่ออสเตรเลียได้ยิงจุดโทษ แล้วก็ตีเสมอไทย
เป็นสองประตูต่อสองนางสาวศศิวิมลเนี่ยไปอาบน้ำเพราะว่าก็เห็นว่าใกล้จะจบเกมแล้วก็คงคิดว่า
อาจจะจบที่เสมอนั่นแหละก็เลยลงไปอาบน้ำค่ะปล่อยให้ลุงนั่งติดจอแล้วก็ส่งแรงเชียร์ทีมชาติไทยอยู่คนเดียว ผ่านไปไม่ถึงยี่สิบนาทีคุณป้าเนี่ยขึ้นมาบนห้องเพราะว่าจะเรียกคุณลุงไปอาบน้ำแต่เห็นลุงอยู่ในสภาพนั่งพับเพียบตัวเนี่ยเอนไปด้านหลัง ตอนแรกป้าก็คิดว่าเอ๊ะลุงแกล้งหรือเปล่า

พอไปจับตัวถึงได้รู้ว่าลุงเนี่ยหมดสติไปแล้ว
รีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพ

พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามยื้อชีวิตกันอย่างเต็มที่นะคะ
แต่สุดท้ายไม่ทันค่ะคุณลุงก็เสียชีวิตไปก่อน
เรื่องต้นสาเหตุก็คาดว่าน่าจะเกิดจากหัวใจวายเฉียบพลัน
แต่ว่ายังไงก็ตามพนักงานสอบสวน
ศพให้กับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรประการส่งชนะสูตรแล้ว
เพื่อจะหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ